คดีอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสอง
ของคืนวันก่อนนะครับ
ก็เป็นคดีที่เจ้าหน้าที่เทศกิจคนหนึ่งถูกคนร้ายขับรถ

แล้วก็ไล่ยิงจนเขาเสียชีวิต
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้ชัดเจนนะครับ
ผู้ตายก็จอดจักรยานยนต์วิ่งหนีเลย

เกิดขึ้นที่บริเวณ
พงหญ้าแยกซอยสวัสดิการสองแยกสิบสี่

สำหรับคนที่ก่อเหตุนะครับ

หรือว่านายโยอายุสามสิบสามปี

ชื่อนายประพานามสกุลวิชา

ของสำนักงานของสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานครนะครับ
ผู้ต้องหาเมื่อวานนี้มีข่าวว่า

มาเป็นหลักฐานด้วยในการนำมาตรวจสอบนะฮะ
ผู้ต้องหานายธนงศักดิ์สมัยใหม่หรือว่านายโย

ไปเล่นสนุกเกอร์ที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วเขาเพิ่งไปเป็นครั้งที่สอง
ขณะที่กำลังเล่นสนุกเกอร์อยู่นั้น
มีเหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้น
ซึ่งตัวเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ทะเลาะวิวาสของกลุ่มนี้เลยนะ

ก็เลยเข้าไปห้ามหวังดีนะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเอาไว้ด้วยนะครับ

แต่พอเข้าไปกลับถูกกลุ่มของในแป๊ะผู้ตายล็อกตัวไว้
แล้วก็มีคนใช้ไม้สนุกเกอร์ตี

แต่ก็มีการพูดคุยเคลียร์ปัญหากัน
แต่จังหวะที่พูดคุยเคลียร์ปัญหากันเนี่ย
นายโยผู้ต้องหาอ้างว่านายแป๊ะผู้ตายพูดไม่เข้าหู
เขาก็เลยยังมีอารมณ์โมโหติดค้างอยู่
พอแยกย้ายกันก็เลยขับรถตามรถจักรยานยนต์ของในแป๊ะไป

ก่อนจะหลบหนีไปบ้านญาติที่จังหวัดเพชรบุรี

เนื่องจากเครียดนะที่ถูกไล่ตามจับ
วันนี้ตำรวจนำตัวนายโยไปตรวจร่างกายนะครับ
เพื่อหาร่องรอยเกี่ยวกับการที่ถูกทำร้ายตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ
เพื่อจะดูว่ามีบาดแผลตามคำให้การไหม
ที่บอกว่าถูกไม้สนุกเกอร์ตีก่อนเนี่ย
นายโยบอกสั้นนะครับ
บอกว่าช่วงที่ตำรวจนำตัวขึ้นรถ
เขาก็บอกสั้นยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุและยอมรับผิดทั้งหมด
แต่สาเหตุนั้นก็มาจากความโกรธแค้น
หวังดีเข้าไปห้ามไม่ให้คนทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกัน

จังหวะที่ถูกน้องชายของนายแป๊ะผู้ตาย
เอาไม้คิวหรือว่าไม้สนุกเกอร์มาตีใส่
พี่เป็นคนไปห้าม อ๋อจริงๆคือพี่ไม่ได้เป็นตัวต้นตัวตีของการเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหม ครับผม ไม่ใช่ อยากบอกอะไรเขาไหมคะกับทางฝั่งนู้น บอกขอโทษถ้าทำอะไรได้ก็
ขณะที่แม่ของผู้ต้องหานะครับ
มาเยี่ยมลูกชายที่สอนอนองแขมนะครับ
เอาอาหารเอาเสื้อผ้าอะไรมาให้ลูกชาย

เพราะก็บอกให้ลูกมอบตัวตอนที่เกิดคดี
เนื่องจากหนีไปก็ไม่มีประโยชน์

โดยนางกรยาสมัยใหม่บอกว่าก่อนมาสอนอก็ไปที่วัดมา
ไปขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็รู้สึกผิดแทนลูกชาย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชดใช้ยังไงหากเอาชีวิตแลกได้ก็จะยอม
เพราะว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกัน
พอเกิดคดีขึ้นแล้วก็ไปกำชับกับลูกบอกว่าให้มอบตัวอย่าหนี
แล้วก็อย่าฆ่าตัวตายอย่างเด็ดขาดกล้าทำต้องกล้ารับ
คือที่แม่ย้ำอย่างนี้ก็เพราะว่ามีรายงานว่าตอนที่หนีเนี่ย
นายโยก็คิดจะฆ่าตัวตายนะ แต่ว่าหาปืนไม่เจอไง
ปืนที่ยิงเขาตายเนี่ยตัวเองหาไม่เจอนะก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตาย
แม่ก็เลยบอกให้มามอบตัวนะครับโดยแม่บอกว่า
จะไม่ร้องขอความเป็นธรรมอะไรทั้งสิ้นนะยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็เพราะลูกชาย
เสพยาเสพติดเข้าไปด้วยไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าก่อเหตุขนาดนี้

ก็ต้องยอมรับผิดอย่าไปคิดอย่าไปหนีเป็นเด็กขาดไม่ว่า
กรณีใดทั้งสิ้นนะคนเราอยู่เฉยๆจะไปยิงกันก็ไม่ได้มันต้องมีเหตุจูงใจแต่
ลูกเรามันโหดเกินไปที่ไปไล่ยิงเขาแล้วคนคนนั้นเขาก็เป็นคนดี
ไม่ได้ชมว่าเขาตายแล้วเราเราพูดอยู่คนเดียวเราก็ถูกอยู่คน

แย้งใช่ไหมแต่ความจริงเรารู้อยู่ว่าคนที่ชื่อแป๊ะเนี่ยเขาก็สนิทกับ
น้องสาวสนิทกับใครในซอยก็เป็นคนดี
ไปไปถามเขาแล้วน่ะเราก็มองเหตุการณ์เพิ่งไปเห็นกล้องมาลูกเรา
ก็โหดจริงทำไมกล้าทำนะก็เลี้ยงดูปูเสือลูกก็
ให้ดีดีนะทำไมลูกถึงกล้าทำ
ก็ยังถามอยู่เนี่ยนะเป็นที่ยาหรือเปล่าลูกอาจจะ
ล่นยาด้วยตอนแรกน่ะเขาบอกว่าแม่ยิงคนตายยิงใครยิง
ในซอยไปยิงเขาเรื่องอะไรเขาบอกว่าเขาโดนลุมว่าคน
ชื่อแป๊ะนี่ล็อกคอเขาอืมแล้วน้องชาย
ก็เอาไม้ไม้แทงเอาไม้อะไรไม้ เล่นสนุกอะไร

เขาก็กอดคอพอไปเห็นคลิปนะว่าแป๊ะนี่กอดคอโยน่ะแล้วเขาก็พูดกัน
ดีๆนี่แหละก็ไม่นึกว่าโยจะโหดร้ายขนาดนั้นพูดจริง
จริงอะนะโยนอะเป็นคนที่เขาอาจจะเป็นโรคอะไรอะโรคจิตชนิดหนึ่งหรือเปล่าโรคขี้ระแวงตอนเนี้ยเขาระแวงอย่างง้นอย่างนี้ก็จะ
คิดว่าลูกก็เสพยามา นะถ้ามันไม่จิตใจไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกยอมรับว่าลูกเสพยาเลยล่ะ นี่เห็นไหมคุณแม่พูดแบบ
ปกป้องลูกตัวเองเลยนะ
คุณแม่คนอื่นที่ลูกตัวเองทำผิดเนี่ย

ลูกเราเป็นคนดีปกติไม่ใช่คนแบบนี้
นี่แม่เขายอมรับเลยบอกลูกเขาแบบโอ้โหโหดร้ายเกินไป
คือแม่ทุกคนรักลูกมากอยู่แล้ว
แต่ผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดก็ต้องยอมรับผิด

เราส่งนักข่าวไปที่วัดอุดมรังศรีค่ะ
เป็นสถานที่ตั้งศพผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เป็นสถานที่ตั้งศพนายประภาวิชาหรือแป๊ะผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตเขาเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นในแป๊ะหลับอยู่ที่บ้าน
เขากับเพื่อนก็นั่งสังสรรค์กันตามปกติ
อยู่ดีในบู้ซึ่งเป็นเพื่อนของเขานะคะ
เห็นว่าในแป๊ะหลับอยู่กลัวว่ายุงจะกัด
เอาสเปรย์กันยุงมาฉีดให้ที่ขา
พอฉีดเสร็จมีรุ่นพี่ที่ชื่อเอก
ที่นั่งอยู่ด้วยกันก็พูดขึ้นมาว่า
ไปทำอะไรพี่แป๊ะเขาหลับอยู่
พอพูดเสร็จรุ่นพี่ที่ชื่อเอกเนี่ย
ก็ตบหัวในบู้ที่ฉีดสเปรย์กันยุงไปทีหนึ่ง

ก็เลยไปห้ามทั้งคู่ว่าอย่าทะเลาะกัน
จากนั้นในบู้กับในเอกก็สงบ
สงบสติอารมณ์แยกย้ายกันกลับบ้านไป

อังคารที่สิบแปดกันยายนช่วง สองสามทุ่ม
ตัวในปร้ายเนี่ยน้องชายของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ก็มีการเดินทางไปเล่นสนุกเกอร์กับในบู้ที่ร้านเดิม
แต่ในแป๊ะมารู้เรื่องว่าเมื่อคืนเอกกับบู้เนี่ยทะเลาะกัน

ไม่อยากให้คนทะเลาะกันทุกคนเป็นเพื่อนกัน

ก็เลยไปหาแล้วก็โทรศัพท์เรียกในเอกมาที่โต๊ะสนุกเกอร์มาเคลียร์ปัญหากัน
แต่พอไปถึงเนี่ยมันไม่ได้เคลียร์มันบานปลาย

เหมือนที่เห็นในคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จากเรื่องที่เอายากันยุงสเปรย์กันยุงไปฉีด
จากเอายากันยุงฉีดขาใช่

แต่มันเคลียร์กันไม่ได้กลายเป็นต่อยกันเนี่ยค่ะ
จังหวะตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
นายโยยืนอยู่ที่โต๊ะสนุกเกอร์อยู่ก่อนนะคะ
เห็นเหตุการณ์ก็เลยเหมือนกับว่าเข้ามาผสมโรงด้วย
เพราะนายโยรู้จักกับนายเอก
มาผสมโรงมันก็ยิ่งทะเลาะกันแรงขึ้น
นายโยเข้ามาหาเรื่องกลุ่มของในแป๊ะนะคะ
อันนี้น้องชายของในแป๊ะผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่านายโยไปให้การกับตำรวจว่าเข้าไปห้าม

แต่ความจริงเข้ามาร่วมกับกลุ่มในเอก
เข้ามาร่วมเพราะรู้จักกับนายเอ
ก็เลยมาร่วมทะเลาะผสมโรงด้วยอะค่ะ อืม

ในไร้เล่าต่อว่านายโยเนี่ยควักมีดออกมาด้วยนะคะครับ
ควักมีดขึ้นมาแล้วก็ปรีเข้าไปแทง
ตัวเขาก็เลยใช้ไม้คิวไม้สนุกเกอร์ค่ะ
ตีใส่นายโยจนไม้คิวหัก
แล้วก็ต่อยไปสองสามหมัดเพราะป้องกันตัว
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยท้ากันต่อยแบบตัวต่อ
ตัวในแป๊ะเป็นคนเข้ามาห้าม

เพราะว่าในแป๊ะเนี่ยรู้จักกับนายโยค่ะ ไปรบกวนว่าเอาซอฟเฟลไปฉีดแกทำไม เสร็จแล้วก็เดินไปตบหัวแรงเลยอะแรงเอก ไม่เดินไปตบหัวเพื่อนผมที่เอาซอฟเฟลไปฉีดว่าคนชื่อเอก
บอกว่าไปรบกวนทำไมรบกวนพี่แป๊ะทำไมพี่แป๊ะจะนอน แล้วก็คือผมก็เลยชี้ชี้หน้าด่าคนชื่อเอกว่า มึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะผมก็พูดแค่แค่คำนี้คำเดียว ก็ไม่มีอะไร

นั่งกินเหล้าปกติพี่

แล้วแกไปได้ยินว่าเมื่อคืน
คนชื่อบู้โดนโดนตบหัวรุ่นพี่ผมโดนโดนตบหัว
เสร็จแล้วแกก็เลยให้โทรตามคนชื่อเอกออกมา

ก็คือมันเดินมาก็มาหาที่โต๊ะผมก็เลยต่อยไป
ตบไปสองสามทีสี่ห้าทีอะพี่
แล้วก็มีคนชื่อชื่อโย

โยมเข้ามาแบบไม่ได้ห้ามเข้ามาเหมือนแบบจะมาต่อยผมอะ
ผมก็เลยป้องกันตัวผมก็เลยต่อยต่อยกลับไปทีนึง
เสร็จแล้วก็บอกว่ามึงยังไงมึงยังไง

มึงตัวโตกูไหมผมก็บอกว่าโอเคได้

ต่อยเขาไปทีสองทีเขาก็หยิบมีดพกออกมา
พอหยิบมีดพกออกมาเขาก็ไม่ได้ทันได้แทงผมก็ฟัก

ฟ้ามีดเก็บไว้ที่เขา

ทำไมต้องต่อยต่อยกันแค่นี้
ทำไมต้องแบบต้องใช้มีดมาแทงผม

เริ่มจากการฉีดสเปรย์กันยุง

พยายามจะเคลียร์กันเคลียร์กันไม่จบทะเลาะกันต่อ

หลังจากในแป๊ะเนี่ยเข้าไปเคลียร์แล้วก็

ประมาณเที่ยงคืนกว่าโซดาหมดนะคะ

รออยู่บ้านแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปซื้อโซดาให้

ต่อไม่ได้ทุกคนก็ช่วยกันตามหา

ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
จบน้องมันอะไรยังไง

ก็แบบเฮ้ยพี่ผมขอโทษนะก็บอกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย คราวนี้

ก็รอรอรอไปรอมา

บอกว่าพี่แป๊ะโดนโดนไล่ยิง
ผมก็ออกไปตามหาแกตามป่า

มีน้องน้องไปเห็นน้องไปเห็น

ทำไมเขาถึงแบบเขาถึงต้องไปยิงแกว่า
ก่อนก่อนในคนชื่อโยเนี่ยจะกลับก็คือกอดคอ
จับไม้จับมือขอโทษขออะไร
ก็คือแบบเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้อง

เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราจะทำเป็นกราฟิกให้ท่านเห็นนะครับว่า

แต่ว่าตามคำให้การของทั้งสองฝ่ายยังไม่ตรงกันนะ

วันนั้นนะครับคืนวันเกิดเหตุ

ย่านหนองแขมนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็เลยเข้าไปห้ามเข้าไปห้าม

บอกว่านายโยเข้ามาผสมโรงกับ

นายโยเนี่ยบอกว่าเข้ามาห้าม

ใช้ไม้คิวสนุกเกอร์ฟาดเอานะ

แต่เข้ามาช่วยรุมนั่นแหละมากับอีก

เขาก็เลยต้องใช้ไม้คิวสนุกเกอร์

แล้วก็ต่อยไปด้วยสองสมัดนะครับ

เคลียร์ให้นะครับแล้วก็ไล่น้องชายตัวเอง

หลังจากทุกคนแยกย้ายกันหมดแล้วนะครับ
ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาส่วนผู้ต้องหาขับรถยนต์ตามมา
สวัสดิการสองแยกสิบสี่ ผู้ต้องหาก็ขับ
รถจนไล่ทันนะครับแล้วก็ลงมาจากรถนะครับเพื่อจะมายิงผู้ตายนะฮะตอนแรกเนี่ยประกบข้างก่อนแล้วเปิดกระจกยิงไปหนึ่งนัดก่อนนะ ระยะตรงนี้เนี่ย
เป็นระยะทางที่มาจากโต๊ะสนุกเกอร์
ถึงซอยสวัสดิการสองเนี่ยนะครับสักประมาณหนึ่งกิโล
เห็นว่าจวนตัวแล้วเพราะว่าถูกรถประกบ

ก็เลยทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนี
ส่วนผู้ต้องหาก็ลงจากรถแล้วก็วิ่งตามนะครับ
ผู้ตายวิ่งเข้าไปในซอยแยกสิบสี่
เข้าไปในซอยระยะทางประมาณห้าสิบเมตร
ทีนี้ผู้ต้องหาตามทันนะครับ

กระสุนเข้าที่แขนขวากับขาซ้าย
ผู้ตายก็ยังพยายามวิ่งหนีอยู่นะครับ
แต่ทีนี้พอเข้าไปที่ป่ากกข้างทางเนี่ย
มันมีน้ำแล้วเป็นน้ำสูงด้วย

ผู้ต้องหาวิ่งตามมาทันยิงใส่ไปอีกนัด

ผู้ตายล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็เดินออกมาจากป่ากกนะฮะ

แล้วก็เดินออกมาที่ปากซอยนะครับ
ขับรถยนต์ของตัวเองหลบหนีไป

สำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ
ตอนนี้ทางครอบครัวได้จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ของผู้ตายทั้งหมดสี่คืนนะครับ
วันอาทิตย์ยี่สิบสามกันยายนนี้
แม่ของนายประพานะครับ

แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าลูกชายนี่เพิ่งได้รับการบรรจุ
เข้ารับราชการเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ประจำเขตภาษีเจริญได้แค่สองวันนะ
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเป็นมาสามปี

เพิ่งบรรจุเข้าเป็นข้าราชการของกรทมเลย

ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
ส่วนฝั่งผู้ต้องหาก็มีแม่ของผู้ต้องหา
เดินทางมาขอโทษแล้วมามอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
หมื่นบาทนะครับ ขณะที่เรื่องของคดีความนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอาชิรวิทย์ทองจันดีภูมิกับการสอนอนองแขม
ยืนยันว่าคดีนี้จะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้น
ระหว่างการพาผู้ต้องหาไปทำแผนนะครับ
เพราะเมื่อมีข่าวว่าถูกจับกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
จะขอมาดูหน้าหน่อยเตรียมตัวจะมาดูหน้านายโยหน่อย
ตอนนี้ก็ต้องสอบสวนนายโยเพิ่มเติม
เพื่อค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุว่าเอาไปทิ้งไว้ที่ไหน
เพราะจนถึงขณะนี้นายโยก็ยังให้การแบบวกวน
แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าโยนปืนทิ้งป่าตรงไหน
แล้วยังต้องสอบประเด็นที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
ถูกกลุ่มผู้ตายทำร้ายร่างกายก่อนเนี่ย
ก็เลยก่อเหตุขึ้นว่าจริงหรือไม่อย่างไร
แต่ตอนนี้แจ้งข้อหาไปแล้วสามข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันนะครับ
แต่ที่แน่ก็คือปืนมันหาง่ายอีกแล้ว
เนี่ยค่ะแล้วก็ก่อเหตุอุกอาจตำรวจบอกเลยว่าพฤติการคนร้ายมันอุกอาจมากนะ
ขับรถตามโอ้โหวิ่งถือปืนไล่ยิงเข้าไปอย่างเงี้ย
เอาให้ตายคือการยิงเขาตายเลย